ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปดูความคืบหน้าอุบัติเหตุรถของเจ้าหน้าที่กู้ภัย
เป็นชุดที่เป็นผู้ที่ขึ้นไปหาโพรงนะครับหาปล่องบนถ้ำ ฝั่งของดอยผาหมีนะฮะ
ที่เราทราบข่าวว่าตกลงไปในดอยผาหมีนะครับ
ล่าสุดเนี่ยมีการเปิดเผยออกมาแล้วนะครับว่ารถนั้นตกเหวลึกลงไปถึงกว่า ยี่สิบ เมตร
สูงนะฮะเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ไปกู้ซากรถมาได้แล้วแล้วก็ช่วยเหลือผู้บาดเจ็บมาได้แล้วนะครับ
เป็นรถของมูลนิธิกู้ภัยธรรมสถานกาลสินนะครับ
นำจิตอาสาไปค้นหาโพรงบนดอยผาหมี
เพื่อช่วยเหลือน้องกับโค้ชทั้งสิบสามคนที่ติดอยู่ในถ้ำ
เมื่อช่วงค่ำรถพลัดตกลงไปในดอยผาหมีความลึกกว่ายี่สิบเมตร
ที่เกิดเหตุมีผู้บาดเจ็บสาหัสหนึ่งคนนะครับตอนนี้นำส่งโรงพยาบาลแม่สายแล้วนะครับ
แล้วก็มีคนบาดเจ็บเล็กน้อยอีกสี่คน ตอนนี้ก็รู้สึกตัวดี
แต่ว่ามีอาการเจ็บแผ่นหลังเจ็บสะโพก ทั้งหมดก็กำลังถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
คาดว่าคนขับจะไม่ชินเส้นทางนะครับรถก็เลยพลัดตกลงข้างทางแล้วก็ตกลงไปที่ดอยผาหมีลึกลงไปยี่สิบเมตรนะครับ
ก็แม่ ต้องภาวนาให้ปลอดภัยนะครับเพราะว่ามีคนหนึ่งที่สาหัสอยู่ด้วย

ก็ต้องเป็นกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ทุกคนเลยนะคะ